เรื่องของคดีหวยคำชโนธกันหน่อย
คุณผู้ชมถ้าจำได้จะรู้จัก

ติ้นบอกว่าเนี่ยเขาไปซื้อหวยมาเป็นลอตเตอรี่

แล้วก็ไปถูกหวยมรวรรณที่หนึ่ง
กับเพื่อนแต่เพื่อนไม่ให้ส่วนแบ่ง

ห้าวัน ไปแจ้งตำรวจว่าเพื่อนเนี่ยยักยอกทรัพย์

สุดท้ายคุณผู้ชมคนโดนจับเองป้าติ้นนี่แหละครับ

นางเรวดีหาแก้วหรือป้าติ้นครับ
หลังจากตำรวจชุดปฏิบัติการกองกำกับการหนึ่งเข้าไปจับกลุ่มนางเรวดีได้ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองหนองคาย คือจับได้ขณะที่เดินทางกลับมาจากการไปเล่นที่บ่อน
ครับตามหมายจับของศาลจังหวัดมีนบุรีในข้อหารร่วมกันแจ้งความอันเป็นเท็จให้ได้รับโทษทางอาญา
แล้วก็หมินประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณานะฮะ ค่ะ
ทีนี้ย้อนกลับไปสำหรับคดีนี้ที่เกิดขึ้นกันหน่อย
ถามว่าเรื่องนี้มันแดงขึ้นมาได้ยังไง
คดีนี้มันเกี่ยวพันธุ์อยู่สองคดีด้วยกัน

ติ้นกับป้าเล็กเป็นเพื่อนกันกับป้าดา
ปรากฏว่าป้าติ้นกับป้าเล็กร่วมกันไปแจ้งความ
บอกว่าป้าดาเนี่ยยักยอกทรัพย์อืม
งวดนั้นเขาบอกว่าเขาถูกหวยสามสิบล้าน
เป็นงวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้า
มาอีกหนึ่งปีลักษณะเหมือนกันเป๊ะเลย

ไปแจ้งความบอกว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งคือป้าติ๋ว
หรือว่าบางคนเรียกว่าป้าจรูนเนี่ยนะคะ

งวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อย

มูลค่าสามสิบล้านเช่นเดียวกัน
ตำรวจสอบไปสอบมาก็พบพิรุษ
ว่าทั้งสองป้าไม่น่าจะถูกหวยจริง

แล้วที่สำคัญมันเป็นไปไม่ได้นะ

ภายใน๑ปี๒งวด

ส่วนนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

คือเหยื่อคนที่สองในปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ป้าดาเหยื่อคนแรกปี สองพันห้าร้อย
ไปชี้ตัวผู้ต้องหาที่กองปราบ

มั่นใจในพยานหลักฐานว่าจะสามารถเอาผิดป้าติ้นได้อย่างแน่นอน
แล้วก็จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคู่กรณี

จากป้าดาไม่มีเงินประกันตัว
จากกรณีที่ป้าติ้นไปฟ้องว่า

รางวัลที่หนึ่งมูลค่า สามสิบ ล้านบาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
คือวันนี้เรามั่นใจอยู่แล้วเพราะว่า
ทางกองปราบปรามได้มีการพิสูจน์นะครับ
ทั้งพยานบุคคลและพยานนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
เรียบร้อยแล้วว่าไม่มีลายมือชื่อของเรวดีหาแก้ว

ที่นางเรวดีกล่าวอ้าง

เรื่องต้นคุณผู้ชมถึงแม้จับป้าติ้นได้คาด่านก็ตาม
แต่พระติ้นเองก็ยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลย
ยืนยันด้วยบอกว่าเขาเป็นคนซื้อสลากรางวัลที่๑
ร่วมกับสุดามรัฐน้อยนิดหรือป้าดาในปีห้าเก้าจริง
แล้วก็ซื้อสลากร่วมกันกับป้าติ๋วที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เดือนเมษายนปีหกสิบจริงก็ยังคงยืนยันแบบนี้
แต่สุดท้ายก็ถูกจับไปในข้อหาแจ้งความเท็จเพราะว่าทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องที่กุขึ้นมานั่นเองนะครับ